แล้วบริษัทประกันเนี่ยแหมมาหลอกล่อให้เด็ก
เอา ภาพระบายสีไประบายซะ
แล้วก็ให้ผู้ปกครองของเด็กกรอกข้อมูลซะ

ก็ในเมื่อกว่าประกันเขาจะเข้ามาในโรงเรียนได้

ระบายสีแสนสนุกอาชีพในฝัน

แต่เด็กดันเอาการบ้านนี้ไปให้ผู้ปกครองทำต่อด้วย

เฮ้ยนี่มันหลอกขายประกันนี่หว่า
ผู้ปกครองเขาเอาเรื่องนี้มาร้องนะฮะ
เป็นคุณพ่อของเด็กนักเรียนชั้นปฐม

นำใบงานของลูกมาให้ดู
แม่ใบระบายสีก็ดีนะ
เพราะว่าเด็กลูกชายผมก็เลือกที่จะเป็นตำรวจ

พ่อมันมีการบ้านที่พ่อต้องทำต่อครับ

มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคุณ
การลงทุนการศึกษาการเก็บ
แผนวางแผนอนาคต อย่างข้อแรกเนี่ย
มีความประสงค์ให้บุตรของท่านเรียนถึงระดับใด

มีสถาบันการเงินมาช่วยเก็บออมสนใจหรือไม่

ท่านจะวางแผนเก็บออมเดือนละเท่าไหร่

คุณพ่อก็เอกใจเอ๊ะมันต้องติ๊กไปด้วยเหรอ

พอทำการบ้านปุ๊บนะฮะ
ส่งให้โรงเรียน ไม่กี่วันนะ มีบริษัทประกันโทรมา แล้วก็คะยั้นคะยอ จ้ะ อืม
ขอให้คุณพ่อเปิดรับเขาหน่อย
เพื่อที่เขาจะไปพูดคุยกับคุณพ่อเรื่องของการออมเงินและทำประกัน
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้ลูกของคุณพ่อนะ
คุณพ่อบอกเฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา พ่อไม่ได้อยากทำประกัน
พ่อก็เลยเอ๊ะคิดว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำแล้ว
ก็เลยไปร้องสื่อแล้วก็ให้ทางโรงเรียนเขาตรวจสอบด้วย
การบ้านเด็กแฝงขายประกันด้วยหรือเปล่าและครูมีส่วนเอี่ยวหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะทางผู้มนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นนะ
พอประจวบสิริพักษ์ก็เปิดเผยแบบนี้
บอกว่าไอ้เหตุการณ์นี้มันน่าจะเกิด หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา

เป็นชายหนึ่งคนเป็นหญิงสองคนเข้ามาในโรงเรียน
แจ้งกับคุณครูหัวหน้าสายที่ดูแลนักเรียน

มาขอทำกิจกรรมส่งเสริมการออมให้กับนักเรียน
โดยอ้างว่าได้รับอนุญาตจากผู้บริหารโรงเรียนแล้ว

นำใบกิจกรรมใบระบายสีแจกให้กับนักเรียนชั้นปหนึ่งถึงปสาม

ซึ่งหลังจากเก็บใบงาน
กลุ่มคนกลุ่มนั้นนะกลับมาอีกทีที่โรงเรียนนะ
เอากระปุกออมสินมาแจกเด็ก
เขาบอกกลุ่มคนกลุ่มนั้นนะวันแรกก็รอเหมือนกัน
เด็กบางคนระบายสีก็ส่งให้ไม่ได้เอาให้ผู้ปกครอง

แต่เด็กบางคนเอาไปให้ผู้ปกครองเขียนทำการบ้านต่อ
วันก็กลับมาส่งให้ทางโรงเรียน
โรงเรียนก็ส่งใบเหล่านี้กลับให้นั่น

พอบอกแบบนี้ยอมรับว่ากรณีที่เกิดขึ้น
เป็นความบกพร่องของครูที่ไม่ได้ตรวจสอบนะฮะ

ผู้บริหารสถานศึกษาอนุญาตแล้วอนุญาตจริงหรือเปล่า

ทางโรงเรียนและคุณครูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่เอาข้อมูลจะไปให้คนขายประกันเลยนะครับ
ที่ผ่านมามีธนาคารเขามาแจกกระปุกออมสินเด็ก
ครูก็ยินยอมเพราะว่ามีการขออนุญาตจากผอ.โรงเรียนจริงนะครับ
พอโรงเรียนบอกว่าหลังเกิดเรื่องทางบริษัท
บริษัทประกันที่ถูกนำไปกล่าวอ้างได้ออกเอกสารชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะ
พร้อมขอโทษผู้ปกครองและนักเรียน
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นตัวแทนของบริษัทจริงยืนยันว่าทางบริษัทไม่มีเจตนา

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าตัวแทนบริษัทมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
และดำเนินงานขายที่ขัดต่อหลักการทางจริยธรรมหรือข้อกำหนดของบริษัทหรือไม่
ซึ่งหากพบผิดบริษัทจะมีมาตรการลงโทษอย่างเด็ดขาดต่อไป

แล้วก็อยากถามต้องไปหาตัวมาให้ได้ด้วยนะ
ว่าคนคนนั้นน่ะคือใครที่บอกว่ามากันสามคน
คุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้กับลูกตัวเองบ้างไหม
ออกมาหน่อยค่ะเพราะว่าไม่ใช่มีแค่เคสนี้
เป็นรูปอะไรนะตำรวจกับพยาบาลแค่นั้น
มันมีเคสอื่นด้วยนี่ที่ฉันเข้าไปดูในดราม่าแอดดิกกับคุณ
มาแชร์เยอะแล้วตอนนี้ระบาดไปหลายโรงเรียน

โพสต์เนี้ยจะเป็นรูปเด็กเหมือนกับกำลังจะกวาดเอ่อ
กวาดใบไม้อยู่แล้วเขียนว่าบัณฑิตน้อย

รูปโดราเอมอนอันนี้บอกว่าเจอในพื้นที่ภาคเหนือ

เขาบอกกรทมก็เจอพื้นที่ภาคเหนือก็เจอนะฮะ
แล้วก็มีการร้องเรียนกันเยอะนะ
นี่เขามีการแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะครับ
เกี่ยวกับกรณีนี้บอกว่าถ้าบริษัทประกันอยากจะได้ข้อมูล
ของคุณพ่อแม่ผู้ปกครองจริง
ต้องทำวิถีทางที่บริสุทธิ์ใจมากกว่านี้
ไม่ใช่เอาเรื่องของการบ้านเด็กเนี่ย
หลอกล่อให้เด็กระบายสีด้วยความสุข
เสร็จแล้วก็เอาไปให้ผู้ใหญ่ทำต่อเพื่อจะได้ข้อมูลนั้นมา
อันนั้นมันเรียกว่าลักขโมยข้อมูล ใช่
คุณผู้ชมฮะนี่แล้วเขาบอกว่าเจอมานานมากอะไรแบบนี้นะฮะ

จากโรงเรียนมาชี้แจงแล้วว่าครูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรต่างอาณา
บริษัทประกันก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าต้องมีการตรวจสอบ
โรงเรียนอื่นที่โดนแบบนี้เขาก็อยากให้มีการตรวจสอบเหมือนกัน
เอาจริงก่อนนั้นเนี่ยก่อนที่คุณพ่อคนนี้จะโพสต์
เขาก็บอกว่ามันก็เคยมีมานานแล้วด้วยนะ
แต่ถ้าคุณพ่อท่านนี้ไม่มาโพสต์แล้วคุณพ่อบอกว่า
ปลายสายดันบอกว่าก็ได้ข้อมูลมาจากที่ลูกคุณพ่อ